เรื่องหนึ่งไทยรัฐออนไลน์ของเราเปิดประเด็นเอาไว้คุณผู้ชมบอกว่า
ดาราสาวเจ้าบทบาทเนี่ยนะคะหย่ากับสามี
ซึ่งสามีเนี่ยเธอเป็นคนโอ้โหดูแลอย่างดี

ใช่ให้ทำงานในวงการบันเทิงในฐานะโปรดิวเซอร์นะคะ
ซึ่งรักครั้งนี้คบหากันมานานถึงยี่สิบเอ็ดปี
แต่ก็ต้องมีเหตุให้หย่าร้างกันไป
ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นกับดาราสาวเจ้าบทบาท
นั่นก็คือพี่จุ๊บแจงวิมลพันธ์ค่ะ
ที่รับบทพี่จวงในละครบุภเพสันนิวาสนะคะ

ซึ่งเจ้าตัวก็เลยเล่าถึงแผลสดบาดลึกอย่างเผ็ดร้อนเลย
บอกว่าชีวิตคู่ยี่สิบเอ็ดปีที่เตรียมจะจัดงานฉลองวิวาปลายปีนี้

เหลือแค่ใบหย่าใบเดียวเท่านั้น
เพราะว่าจับได้จับได้แบบมีหลักฐานมัดตัวเลยว่า
สามีนอกใจแอบคบเด็กฝึกงาน
แถมพากันไปเที่ยวฮ่องกงด้วย
และนี่ก็ไม่ใช่การนอกใจกันครั้งแรกนะคะ
แต่ว่าครั้งที่สามแล้ว และเห็นว่า
งานเนี่ยที่เกิดขึ้นเป็นข่าวเนี่ยเป็นสาวประเภทสองด้วยอันนี้พี่แจ๊คเล่าไปแล้ว เธอบอกว่าเจ็บมากเจ็บเกินจะทนแล้วมันสามครั้งแล้ว
นอกจากเรื่องนอกใจแล้วมันยังมีเรื่องเงินเงินทองอีก
ก็คือเธอให้ฝ่ายชายดูแลเรื่องเงิน

ไม่รู้ว่าหมดไปเท่าไหร่แล้ว
ที่ผ่านมาเนี่ยซื้อนู่นซื้อนี่ให้สามีก็หาย
หายหมดจนกระทั่งมาเจอหลักฐานมัดตัวว่านี่แหละ
กิ๊กกับสาวประเภทสองคนหนึ่งที่เป็นเด็ก
คือทรัพย์สินศูนย์หายไปเสียหายไปเนี่ย

ใจเนี่ยความรู้สึกที่มีค่าความรักที่มีค่า
ที่มอบกันมา ยี่สิบเอ็ด ปี มันไม่มีความหมายเลย
อย่าร้องเรื่องนี้เศร้านะจริงฉันอินอะ
คุณอย่าเพิ่งอินอย่าเพิ่งอินพักก่อนพัก